หัวหน้าพักอย่างคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ครับ

บอกว่าเดี๋ยวจะมีการเรียก ทุกคนเนี่ย มา ชี้แจง ในการ ประชุมพรรค ครั้งหน้า นะครับว่า แต่ว่าสิ่งหนึ่ง ที่ผมสนใจ ที่สุดก็คือสิ่งที่ อืมฮะ
แล้วถ้าหากว่ามีสมาชิกของพักเข้าชื่อ
ให้ตรวจสอบหรือว่าสอบสวนตามข้อบังคับพรรค
ก็จะดำเนินการทันทีครับหลังจากที่ สิบหก สสของพรรค

คุณผู้ชมมติพรรคของพรรคประชาธิปัตย์คืองดออกเสียงนะ
แต่กลายเป็นว่า สิบหก สสเนี่ยไปโหวตเห็นชอบให้คุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายก
ส่วนการโหวตเห็นชอบเพราะอยากจะเข้าร่วมรัฐบาลหรือไม่นั้น
คุณจุรินตอบว่าอย่างไรลองฟังดูครับ
ผมสั่งให้ชี้แจงในที่ประชุมสส ในการประชุมครั้งหน้า
ก็จะดำเนินการตามนั้นครับ
ในฐานะรักษาการหัวหน้าพรรค ผมยืนคำเดิม ว่า ในนาม

กับพรรคการเมืองใดทั้งสิ้นจนถึงขณะนี้ สิบหก สสที่สวนมติพรรคประชาธิปัตย์แล้วไปโหวตเห็นชอบให้คุณเศรษ
เป็นนายกเนี่ยตอนนี้เขาเรียกกันว่ากลุ่มเพื่อนต่อเพราะที่ผ่านมาก็สนับสนุนแนว
ทางของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนครับรักษาการเลขาธิการพรรคก็จะมีสสนครศรีธรรมราชเนี่ยห้าคนสสสงขลาสี่คนแล้วก็มีสสจากจังหวัดทางภาคใต้อีก
คนสสภาคอีสานสองแล้วก็สสภาคเหนือหนึ่งคนครับ
ส่วนรักษาการรองหัวหน้าพักอย่าง

ก็คือพักกรรมการบริหารพักและสส
การไปปฏิบัติตัวทำให้พักเสื่อมเสีย
หรือไม่ปฏิบัติตามจรรยาบรรณของพรรค

ก็เป็นสิทธิ์ของสมาชิกพรรค ยี่สิบ คน
ที่จะเข้าชื่อให้ตั้งกรรมการมาสอบเรื่องนี้ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยพรรคไม่ได้ตั้งใครไปเจรจาจัดตั้งรัฐบาลนะ

จึงต้องดำเนินการกับผู้ที่ไม่ได้รับมอบหมาย
ในความผิดที่ทำให้พักเสื่อมเสีย
แต่ว่าจะถึงขั้นขับออกจากพรรคหรือไม่เนี่ย
เป็นไปตามความหนักเบาของความผิด

คำชี้แจงเมื่อกี้ดอมเกินแล้ว

คนประชาธิปัตย์ที่โหวตเห็นชอบ

อย่ามาเรียกพวกผมว่างูเห่า
อย่ามาเรียกพวกผมว่างูเห่าพวกผมคือเสียงข้างมากนะ
ครับ เออเอาคุณผู้ชมว่ายังไง
นายชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราช
แล้วก็รักษาการรองเลขาธิการพักประชาธิปัตย์ชี้แจงแบบนี้บอกว่า
ก็หลังจากพวกผมฟังการอภิปรายของสสสวเรื่องข้อสงสัยในตัวในเศรษฐาแล้วเนี่ย
ก็มองว่ามันไม่เห็นมีน้ำหนักเลยที่จะเป็นปัญหาต่อการเป็นนายกรัฐมนตรี
และจากการสอบถามความเห็นของประชาชนส่วนใหญ่ก็ต้องการหาทางออกให้กับประเทศ
ถ้าเป็นนายเศรษฐาหรือคนที่ไม่มีแนวคิดจะล้มล้างหรือแก้ไขมาตรา
สิบสองเนี่ยซึ่งพักเพื่อไทยก็มีจุดยืนที่ชัดเจนแล้วนี่ไง
ช่วงการโหวตนะครับไม่ได้มีแค่ผู้ผมสิบหกเสียงเท่านั้นนะที่โหวตเห็นชอบอะ
บางคนโหวตไปก่อนหน้านี้แล้วแต่บางคนโหวตไม่ทันมาตัดสินใจเอาช่วงสุดท้ายจริงๆ
แต่ก็ต้องกราบขออภัยแฟนคลับนะครับดั้งเดิมของประชาธิปัตย์บางส่วนที่คาดหวังนะว่าจะไม่โหวตหรือจะงดออกเสียง
และไม่ใช่เพราะว่าตัวกลัวตกขบวนที่จะได้ร่วมรัฐบาล
แต่ในการประชุมพักก็ได้หาลือมีความเห็นสามแบบไง
ก็คือเห็นชอบไม่เห็นชอบและงดออกเสียง
ทั้งนี้ทราบดีว่าหากขัดมติภักดิ์จะเกิดอะไรขึ้น
ก็ไม่เป็นไรขอน้องรับการตรวจสอบและผลที่จะตามมาก็แล้วกัน
ยืนยันว่า เขาไม่ใช่พรรคอะไรของใครแล้วไม่ใช่
งูเห่าเพราะที่โหวตเนี่ยเสียงส่วนใหญ่นะ ที่โหวตในเสียงส่วนใหญ่นะ
ที่มีการกล่าวหาเรื่องผลประโยชน์เรื่องอะไรลองฟังเขาหน่อยครับ
มติพรรคออกแล้วจริงครับแต่วันนั้นเรามีเรามีในในกลุ่มสสส่วนใหญ่เรามีความคิดเห็นอย่างนี้
ถ้าเราต้องเรียกประชุมใหม่มันก็ไม่ทันเราก็ประชุมในกลุ่มเพื่อนนะครับ
ผมทราบดีนะครับว่าการที่เรา ปฏิบัติผิดต่อมติพรรคเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ
เราก็น้อมรับในคำตัดสินในการตรวจสอบผมยินดีที่จะตั้งคณะกรรมการสอบ
และยินดีที่จะแสดงความบริสุทธิ์ในการบอกเหตุผลว่าเรามีเหตุผลอะไรที่เราทำอย่างนี้
ท้ายที่สุดแล้วคณะกรรมการที่จะตั้งคณะกรรมการสอบขึ้นมาจะมีผลอย่างไรเราก็ต้องยอมรับไปได้ครับ
ผมว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก ที่มีการสวนมติพรรคในอดีตก็เคยมีผมไม่ใช่งูเห่านะครับ
อันนี้ต้องยอมรับว่าการที่เป็นงูเหงาต้องจำนวนน้อยนะครับผมไปเพราะเสียงข้างมากนะครับ
เราคุยเราคุยกันในพรรคแล้วสสในพรรคส่วนใหญ่เขามีความเห็นว่าเป็นอย่างนี้
เราถกร่วมกันแล้วและเราไม่มีการถ้างูเห่านี่คือการที่ว่าเป็นส่วนน้อยของพรรค
อันนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับการโหวตวันนี้เราก็พร้อมทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านเหมือนกันนะครับ
แต่เรามองทางออกของประเทศนะครับส่วนใครที่จะมองว่าเราโหวตเพราะมีผลประโยชน์แอบแฝงหรือเปล่า
เราโหวตเพราะเมียนี่อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนคิดได้แต่ผมคิดว่าความจริงก็คือความจริงครับ

มาอีกแล้วความจริงก็คือความจริง เวลาเวลามันเวลามันเขม็งเกลียวขึ้นมาเนี่ยมันจะมีคำนี้ออกมานะ ค่ะ
เวลาสถานการณ์มันถึงถึงทางที่เรียกว่าทางอาจจะทางตันเนี่ยความจริงก็คือความจริงมันจะมีคำนี้ออก มา ค่ะใช่
จริงเนี่ยนะครับคือพรรคประชาธิปัตย์เขาประชุมกันแล้วเขามีมติ มีมติว่าจะงดออกเสียง
แต่คุณชวนเนี่ยขออนุญาต ขออนุญาตที่จะลงมติว่าไม่เห็นชอบ ไม่เห็นชอบ ครับ อืม ค่ะ
ฉะนั้นคนอื่นที่ไม่ขอ ไม่ได้ขออนุญาตมีคุณชวนและคุณคุณบัญญัติ อีกคนหนึ่ง นะครับคุณบัญญัติค่ะ ครับ
แต่คนอื่นเนี่ย อ่า เนี่ยครับส่วนคนอื่นเนี่ยถ้าเป็นไปตามกติกาเดิม ถ้าคุณจุรินทร์เนี่ยงดออกเสียง เออ
ประเพณีปฏิบัติเดิมเขาจะงดออกเสียงกันแต่นี่เป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรเขาก็ชี้แจงไปแล้ว นะครับ ค่ะ
เดี๋ยวรอดูเรื่องของการประชุมพักประชาธิปัตย์ก็แล้วกัน